คุณพลอยพิมรจิตและดิฉันใบตองรัชตะวันค่ะ คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ประเด็นร้อน
ต้องบอกว่าร้อนระอุไปทั่วโซเชียลกันเลยทีเดียว

ใช่เมื่อจู่มีการประกาศตามหาคุณเดียกิติภูมินะคะ

คุณเดียเนี่ยเป็นลูกชายของคุณหน่งช่า
ซึ่งก็มีการแชร์กันเยอะมากเลยนะคะ
ว่าลูกชายได้หายออกจากบ้านไปหลายวัน
และไม่มีการติดต่อกลับมาแต่อย่างใด
ใครพบเห็นช่วยติดต่อกลับด่วน
ซึ่งก็ทำเอาเหล่าชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจ
และแสดงเจตจำนงในการช่วยกันตามหาอย่างยกใหญ่เลยนะคะ
แต่ล่าสุดนักแสดงอารมณ์ดีก๊อฟเบนจพล
ได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวว่าตกลงเจอน้องเดียแล้วนะครับ

บันเทิงไทยรัฐก็ได้สอบถามจากแหล่งข่าวคนสนิทของนักแสดงตลกนะคะ
เขาบอกว่าเกิดจากการงอนกันในครอบครัว
ไม่ใช่การทะเลาะกันอย่างที่เข้าใจนะคะ
เพียงแต่ว่างอนนานไปหน่อยงอนอยู่หนึ่งอาทิตย์
ส่วนสาเหตุเนี่ยก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเขางอนกันเรื่องอะไร
คือก็อาจจะมีการพูดคุยกันภายในครอบครัว
และอาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น
แล้วก็น้องเดียเนี่ยอาจจะเกิดการงอน
แล้วก็ออกจากบ้านไปนะคะเขาบอกว่า
หายไปเจ็ดวันคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นห่วงใช่ไหม
แล้วเขาก็เลยไปแจ้งความไว้ว่าลูกชายหายไป
แล้วก็มีการประกาศกันตามหาในโลกโซเชียล

เป็นว่าถ้าเจอแล้วก็สบายใจหายห่วงกันได้นะ
เพราะว่าเห็นในโซเชียลก็มีการคอมเมนต์กันเยอะมากว่า
ซึ่งเขาบอกว่าน่าจะไม่ได้เอาโทรศัพท์ออกไปด้วย

แล้วตัวน้องเองก็ไม่ได้ติดต่อกลับมาด้วย
ก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมา หาเจอแล้วสบายใจนะคะ